ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่านศรีแก้ว
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร จังหวัดน่าน
หัวหน้าพักเพื่อไทย ในฐานะ ผู้นำฝ่ายฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร
ผมต้องกลับขอบพระคุณท่านประธานนะครับ ที่ให้โอกาสกับผม
ได้อภิปราย เพื่อพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรี ในฐานะเป็นหัวหน้ารัฐบาล
เป็นผู้ได้แถลงหลักการและเหตุผล ต่อสภาแห่งนี้
ต้องขอบคุณท่านนะครับท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านได้ตั้งใจ อย่างสูงยิ่งนะครับ
้มหน้าก้มตาอ่านแถลงหลักการและเหตุผล
พวกเราครับต้องขอบคุณยิ่งติดตามทุกตัวอักษรครับ

ท่านประธานให้เวลาพวกเราสามวัน
ตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไป

เป็นการพินาในวาระรับหลักการ
วาระที่หนึ่ง จะรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติ ฉบับนี้หรือไม่
ก็จะลงมติในวันที่สองมิถุนา

พรรคร่วมฝ่ายค้านเราโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย
ได้ให้ความสำคัญกับพระราชบัติงบประมาณ
รายจ่ายประจำปีปีหก ปีหกหกอย่างสูงยิ่งนะครับ
เพราะว่ามันเป็นการจัดงบประมาณปีสุดท้าย
ก่อนที่รัฐบาลจะครบวาระ
ถ้าครบวาระตามอายุของสภาผู้แทนรัศดร
หรืออายุของรัฐบาลก็ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพัน
แต่ผมเชื่อว่าอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้
มีการครบหรือหมดอายุมากกว่า

ท่านประธานครับ สามวันที่เราจะพูดถึง
งบประมาณรายจ่ายประจำปีปีหกหก

ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันล้านบาท
ที่คณะมตรีจะมาขออนุมัติจากสภาแห่งนี้
เพื่อเอาไปใช้ตามเหตุผลที่ท่านได้แถลงต่อสภา
ท่านอ้างว่าจะไปพัฒนาประเทศ

เพราะฉะนั้นเนี่ยงบประมาณก้อนนี้มีความสำคัญครับ

ทุกปีเนี่ยงบประมาณมีความสำคัญ

แม้ สองสาม ปีที่ผ่านมาปี หกสี่ หกห้า นะครับ

พรรคร่วมฝ่ายค้าน ส่วนใหญ่นะครับ
มีมติไม่เห็นชอบด้วยเลยนะครับในวาระรับหลักการเนี่ย
แต่เราก็เข้าใจว่ามันมีความจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณ

จะเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่สองที่สาม

ทำทุกอย่างครับเพื่อให้ตอบสนองต่อสิ่งที่รัฐบาลได้แถลงต่อสภา
จะแก้ปัญหาให้กับประเทศ แต่ความสำคัญของงบประมาณสองปี
หรือสามปีที่ผ่านมาเนี่ยบอกได้เลยครับท่านประธานครับ
ว่าสิ่งที่รัฐบาลเสนอมานั้นไม่เห็นความสำคัญของปัญหาประเทศเลย
ไม่เห็นหัวพี่น้องประชาชนเลย โดยเฉพาะผลสำฤทธิ์ที่นำงบประมาณไปใช้เนี่ย
ไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้แก้ปัญหาประเทศ
เพราะฉะนั้นปีนี้นะครับ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทจึงมีสำคัญ
มีความสำคัญยิ่งที่พวกเราจะพิจารณาอย่างถี่ถ้วนรอบครอบนะครับ
โดยเฉพาะประเด็นว่า เราจะให้ผ่านงบประมาณฉบับนี้ในชั้นวาระรับหลักการเลยหรือไม่
ผมกลับเรียนท่านประธานเลยครับไม่อ้อมค้อมมาตรงไปตรงมาเลยฮะ
มติพรรคร่วมฝ่ายค้านเราบอกชัดเจนครับท่านประธานครับ จากการพิจารณาดูเอกสารงบประมาณทั้งหมดนะครับ
ตัวเม็ดเงินแผนการโครงการประโยชน์ที่จะได้รับ
ประกอบกับสภาวะ สถานการณ์ของประเทศในขณะนี้ ประกอบกับ ผู้บริหารงบประมาณ
ก็คือคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีรัฐบาลที่จะนำเม็ดเงินไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ย
เรามีข้อสรุปร่วมกันเลยครับท่านผมนำเรียนท่านประธานไว้เบื้องต้นเลยนะครับ
ว่าเราไม่สามารถที่จะรับหลักการได้เลย เพราะว่าการรับหลักการนั่นคือการทำลายประเทศเลย
สู้ เสียโอกาสไปบ้าง ใช้เวลาไม่มากนัก แล้วนำเม็ดเงินเหล่านี้ไปจัดสรรใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เพราะฉะนั้นในสามวันนี้ครับท่านประธานครับความสำคัญของงบประมาณฉบับนี้
จะถูกพูดถึงในแง่มุมต่างๆเพื่อให้ท่านประธานท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติของเรา
ได้รับทราบรับรู้ข้อมูลเพื่อจะใช้ประกอบในการตัดสินใจ
ว่าจะอนุญาตให้ท่านนายกรรมตรีคณะรำตรีรัฐบาลชุดนี้
นำเม็ดเงิน สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทไปใช้หรือไม่ งบประมาณแผ่นดินเป็นเครื่องมือสำคัญท่านประธานครับ
ในการที่ใช้ฟื้นฟูพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะประเทศในยามวิกฤตขณะนี้นะครับ
ผมต้องกลับเรียนท่านประธานว่าขณะนี้ประเทศไม่ได้อยู่ในภาวะปกติครับท่านประธาน
มันอยู่ในภาวะ วิกฤต แน่นอนครับ วิกฤตที่เราพูดกันมาตลอดในสภาแห่งนี้
ไม่ว่าจะเกิดจากโรคระบาดทางด้านการสาธารณสุขวิกฤตเศรษฐกิจที่มีผลต่อเนื่องนะครับ
พี่น้องประชาชนทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส ตกการตกงานไม่มีงานทำลูกหลานไม่ได้เรียนหนังสือ
สิ้นหวังสิ้นอนาคตเหล่านี้เนี่ย ล้วนแต่เกิดจากการบริหารงานที่ผิดพลาดบกพร่องล้มเหลวของรัฐบาล
สถานะของประเทศเราขณะนี้ท่านท่านประธานที่เคารพครับ มันเป็นสถานะประเทศที่
อยู่ในภาวะวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ แต่รัฐบาลกลับรู้เท่าถึงไม่ถึงการ
บริหารจัดการไม่รู้เท่าทันขาดการวางแผนขาดความรู้ความสามารถในการจะแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
โดยเฉพาะ ขาดการวางแผนระยะยาวที่จะนำพาประเทศให้รอดพ้นจากวิกฤต
มันเลยเป็นเหตุให้ ประเทศเราขณะนี้ท่านประธานครับ อยู่ในภาวะที่เราเรียกว่ารายได้หด
รายจ่ายแพง หนี้สินขยายตัวอย่างมากมาย
ท่านประธานครับอันนี้คือสภาวะวิกฤตของประเทศประเทศเราสภาพเป็นอย่างนี้
แล้วมาดูการจัดสรรงบประมาณที่ตอบโจทย์แก้ปัญหา ภาวะวิกฤตนี้หรือไม่
รัฐบาลกลับไม่ใช้โอกาสนี้ในการใช้เม็ดเงินที่มากที่สุดในประเทศ
เป็นก้อนโตนะครับในการที่แก้ปัญหาให้กับประเทศกลับไม่ทำ
เพราะฉะนั้นในสามวันนี้ท่านประธานครับ เหตุผลที่เราจะไม่รับงบประมาณ
ผมในฐานะผู้นำฝ่ายค้านผมจะพูดภาพใหญ่ให้ท่านประธานได้รับรู้รับทราบ
เพื่อนสมาชิกได้รับรู้รับทราบ และติดตามรายละเอียดในการอภิปรายของพวกเราทั้งสามวัน
ที่จะเจาะลึกลงในรายละเอียดในแต่ละด้าน ท่านประธานที่เคารพครับ
เหตุผลแรกสุดครับ ที่เราไม่อาจ อนุญาตให้ รัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีบริหารงบประมาณก้อนนี้ต่อไป
เพราะเป็นรัฐบาลหมดสภาพครับ ขอสไลด์ครับ
เป็นรัฐบาลหมดสภาพครับท่านประธาน ความหมดสภาพของ รัฐบาล เรารู้เราเห็นเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์
สไลด์ต่อไปเลยครับ เรารู้เราเห็น มีหลักฐานเชิงประจักษ์
อภิปรายในสภานี้ตลอดว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่สิ้นสภาพหมดสภาพไปแล้ว
ไม่สามารถตอบโจทย์ไม่สามารถบริหารจัดการอะไรได้เลย
ทั้งเรื่องของการบริหารจัดการมาตรการที่จำเป็นต่างๆ

บริหารลักษณะที่ พี่น้องประชาชนทั่วไปเขาใช้คำว่าบริหารด้วยวาจา
นะครับแก้ตัวโยนโทษให้กับคนอื่น
นี่คือความหมดสภาพของรัฐบาลชุดนี้
แต่ที่สำคัญครับเจตนารมณ์มุ่งมั่นที่สำคัญที่สุด
ทั้งทั้งที่ตัวเองไร้ความรู้ความสามารถ

เป็นรัฐบาลที่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ

ที่เราจะอนุญาตอนุมัติให้ท่านไปใช้ได้

ตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองครับท่าน

ต้องขออนุญาตครับที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ท่านตรง
เพราะเราวิพากษ์วิจารณ์เพื่อเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมือง

ผมก็เชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังเคารพท่าน
แต่สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของพี่น้องประชาชนเนี่ย
เสมือนว่าท่านเองไม่เคารพตัวท่านเองเลยครับ

จากขาดความรู้ความสามารถนะครับ
ในการบริหารจัดการแล้วทำนำพาประเทศ ล้มเหลวแล้วเนี่ย
สิ่งที่ท่านพยายามจะบอกกับพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลานะครับ
ว่าจะอยู่ในอำนาจได้ไม่นาน
จะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน

ถ้าจะคืนความสุขเนี่ยนะครับ

สิ่งที่น่าเสียใจที่สุดก็คือว่า

ท่านก็มาแปลงร่างตัวเองว่ามาจากประชาธิปไตย

จัดทำกฎิกาที่เอื้อประโยชน์กับการเข้าสู่อำนาจของท่าน
แล้วอ้างว่านี่คือประชาธิปไตย

เป็นประชาธิปไตยเพียงวาธกรรม
หรือว่าประชาธิปไตยเพียงแต่รูปแบบจอมปลอม
เอาไปอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยเท่านั้น
แต่พฤติการพฤติกรรมที่ท่านกระทำอยู่เนี่ย
ก็ยังยึดมั่นในวิธีการที่เราใช้คำว่าอำนาจนิยม

ผมเคยอภิปรายไม่วางใจท่านนายกนะครับ
พูดถึงลักษณะบุคคลเลยนะครับ ท่านมีบุคลิกลัก
มีบุคลิกภาพ นะครับที่ผมใช้ว่า
หลงตัวเอง ผมพูดไปหลายครั้งแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่ เราเห็นตัวท่านนายกเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
เรายากที่จะไว้วางใจให้ท่านบริหารงบประมาณก้อนนี้ได้

ยิ่งภาวะการขณะนี้นะครับ
มีการเลือกตั้งผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งประชาชน
ชัยโยโหร้องทุ่มเทคะแนนเกือบหนึ่งล้านสี่แสนเสียง
เพื่อเลือกตั้งผู้ว่าแม้จะเป็นจังหวัดหนึ่งที่ท่านบอกนะครับ
แต่นี่คือกระแสประชาธิปไตยที่ส่งผล
มีสำนักวิชาการหลายสำนักที่ไปทำโพลสำรวจความเห็นทั่วประเทศ

มันไม่ใช่เพราะที่กรุงเทพพระมหานครนะ
กระแสเรียกร้องกระแสความต้องการของผู้นำ

และที่สำคัญคือผู้นำที่เขาเลือกขึ้นมา
เมื่อเป็นคู่เทียบกับท่านนายกรัฐมนตรีของเราครับ

ตอกย้ำ บุคลิกลักษณะภาวะผู้นำ
การแสดงออก ให้ยิ่งเห็นเด่นชัดขึ้นเลย
พี่น้องประชาชนเลยเรียกร้องนายกรัฐมนตรีนะครับ

ผู้ว่าที่เลือกน่าจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี

เพราะเขาเอามาเปรียบเทียบบุคลิกลักษณะภาวะผู้นำ
และวิธีการต่างที่ท่านแสดงออก

เจ็ดแปดวันหลังจากเลือกตั้งครับ
ฟ้ากระดินฮะ ท่านนายกรัฐมนตรีนอกจากขาดความ
รู้ความสามารถนั้นยังขาด M ครับ เป็นนายกรัฐมนตรีที่ขาด M ท่านประธานผมขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษ

แต่ตัวท่านหาเงินไม่เป็น

ภาพงบประมาณที่ออกมามันเลยสะท้อนไงครับ
หาเงินไม่เป็นใช้ก็ไม่เป็น
แล้วจะอนุญาตให้บริหารงบประมาณเหรอครับ

หาได้ยากมากในนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ภาพของความเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนมนุษย
อกเข้าใจเพื่อนมนุษย์ ไม่เคยเห็นครับ
พอไปเปรียบเทียบกับผู้ว่าคนใหม่เข้ามาเนี่ย

แต่ด้านนี้เขาบอกว่าพร้อมจะบวกทุกอย่าง

นี่คือบุคลิกลักษณะของความเป็นผู้นำเป็นนายกรัมตรี
ที่เราจะไม่อนุญาตให้บริหารงบประมาณก้อนนี้
นอกจากนี้นะครับสไลด์ต่อไปเลยครับ
นอกจากนี้ สิ่งที่ ท่านได้สร้างมรดกเอาไว้
นอกจากจะก่อมหาวิกฤตแล้วนะครับ
ทำให้พี่น้องประชาชนรายได้สุด
รายจ่ายพุ่งหนี้สินเพิ่มเนี่ย
ได้ฝากมรดกที่สำคัญสไลด์ต่อไปครับ
ได้ฝากมรดกที่สำคัญคือมรดกหนี้ครับ

มรดกหนี้ ที่ท่านฝากไว้เนี่ย

ขณะนี้ได้รับมรดกมาอย่างยิ่งใหญ่
ที่ท่านนายกคนนี้ฝากไว้ให้
หนี้ก้อนแรกนะครับ
เป็นกองแรกคือหนี้สาธารณะ
ไม่ต้องลงลึกครับเพราะเพื่อนสมาชิกผมจะมาขยายความ

ที่เรามีหนี้สาธารณะที่สูงที่สุด

เป็นหนี้ครัวเรือนกระทบต่อพี่น้องประชาชน
จากร้อยละเจ็ดสิบขยับขึ้นมาร้อยละเก้าสิบ

แต่ผมเชื่อว่านี่คือทุกระทมเลยที่ท่านมอบมรดกให้
เพราะมันเป็นมรดกที่พี่น้องประชาชนลูกหลานเราจะต้อง
ตามมาชดใช้หนี้ให้กับท่าน

สิ่งที่ ท่านนายกรัฐมนตรีมอบไว้ให้กับประเทศนี้
นอกจากจะเป็นมรดกหนี้แล้ว
สิ่งที่ผมต้องกลับเรียนท่านประธานก็คือว่า
หนี้ที่ท่านมอบและซ่อนลึกไปอยู่อีกก้อนหนึ่งนะครับ
เป็นก้อนที่สามคือหนี้เสียฮะ
พร้อมที่จะเปิดเผยออกมาตลอดเวลา
มาตรการต่างที่ท่านซุกไว้ซ่อนไว้เนี่ย

เป็นภาระอันยิ่งใหญ่ของลูกของหลาน

ก็คือความภาคภูมิใจใน
ความเป็นผู้นำประเทศของตนเอง
ผมไม่อยากใช้คำว่าอับอายขายหน้านะครับ
แต่เขาขาดความภาคภูมิใจในภาวะความเป็นผู้นำของ

ไม่ว่าจะในประเทศหรือนอกประเทศ
ออกนอกประเทศคราวใดนะครับ
มีเรื่องให้ พวกเราต้อง
เก็บมรทมขมขืนอยู่ตลอดเวลา

เพราะสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนก็ไปพูดกันเยอะมาก
แม้แต่การฉายภาพหรือแสดงภาพท่านนายก
ที่เขาเรียกว่าอ่านหนังสือทิพย์มันออกมาได้ยังไงท่านประธานครับ

ผมจะต้องไปดูว่าภาพนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
เกิดจากตัวท่านเองต้องการอย่างนั้นหรือไม่
แต่ผมเชื่อว่าไม่ เชื่อว่าไม่ใช่ครับ
ทีมประชาสัมพันธ์ส่วนตัวของท่าน
คิดการนี้มาได้เยี่ยงไร

อย่าไปทำร้ายเขานะครับที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ย
เพราะโดยข้อที่จริงมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ

ผมอยากจะนำเรียนต่อไปที่เราจะไม่อยากไว้วางใจ
หรือให้อนุญาตให้ท่านนายกรรมตรีและคณะลำตี
รัฐบาลบริหารประเทศต่อไปเนี่ย

ถูกบริหารจัดการแบบขาดหลักนิติธรรม
ขาดหลักนิติรัฐนิติธรรม
ไม่ยึดมั่นในการปฏิบัติตามบทกฎหมาย

แต่กลับใช้กฎหมายบังคับปกครอง
เป็น rule by law ไม่ใช่ rule of law

มาลงทุนในต่างในในประเทศเราได้อย่างไร

เพื่อนสมาชิกผมมาขยายความแน่นอนให้เห็น ท่านประธานครับ สิ่งที่ผม
เหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะกราบเรียนว่า
งบประมาณก้อนนี้ถ้าเราอนุญาตให้รัฐบาลที่หมดสภาพ
อนุญาตให้นายกที่ไร้ความรู้ความสามารถไม่เป็นที่ยอมรับนะครับ
ไม่เคยเห็นอกเห็นใจพี่น้องประชาชน
มาบริหารงบประมาณก้อนนี้เนี่ย
มันเท่ากับทำลายประเทศทำร้ายพี่น้องประชาชน

แน่นอนครับถ้าจะแก้วิกฤต
ถ้าจะทำให้การบริหารงบประมาณเป็นไปด้วยดีเนี่ย
ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นกองปัญหาของประเทศ
ผมเช็คว่ากองปัญหานะครับ

ถ้าต้องการแก้ไขอันแรกสุดครับต้องเปลี่ยนครับ

ผมเชื่อมั่นว่าจะมีการพาประเทศพ้นวิกฤตได้
จากผู้นำคนใหม่หรือยุคใหม่ต่อไป
การเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี งบประมาณก้อนนี้แหละครับ
จะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าสามารถเปลี่ยนได้
ถ้า ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพวกเรานะครับ
เห็นพ้องต้องกันว่ามันจำเป็นจริงนะต้องเปลี่ยน
ก็ลงมติไม่รับหลักการแค่นั้นเองครับ
ผมเชื่อมั่นว่าท่านนายกรรมตรีมีจิตสำนึกนะครับ

ในสิ่งที่ท่านไม่สามารถบริหารประเทศชาติต่อไปได้
เพราะท่านไม่มีเม็ดเงินมาบริหารประเทศ

สองอย่างครับท่านจะตัดสินใจได้

กราบเรียนท่านประธาน
ตัวนายกรัฐมนตรีขาดความรู้ความสามารถ

ใช้ การพิจารณาร่างพระราชงบประมาณรายจ่ายประจำปีลงมตินะครับ

มาพินิจพิเคราะห์อย่างลึกซึ้งรายละเอียดว่า

อ้าวนี่เราจะต้องเป็นผู้ใช้งบประมาณต่อไปนี่
เราก็เลยจำเป็นต้องดูอย่างรายละเอียดครับ

มันเป็นกับดักการบริหารงานของพวกเราต่อไปในอนาคตเลย

มันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าเราอยากจะจัดงบใหม่
ก็เลยไม่รับงบประมาณ

สิ่งที่ผมกล่าวมานี่คือตัวรัฐบาล
ตัวผู้บริหารที่จะบริหารเม็ดเงิน

กลับมาดูที่ตัวงบประมาณครับ
ตัวร่างพระราชบัญญัติงบประมาณที่เสนอเข้ามาในสภาครั้งนี้นะครับ

พบว่าการจัดงบประมาณ

มันเจอทางตันทุกมิติครับท่านประธาน

เกิดจากความสามารถในการที่จะจัดเก็บรายได้

ที่ไม่สามารถจะนำไปสู่

ที่เป็นไปตามแบบแผน

ท่านประธานครับ

นโยบายงบประมาณแบบขาดดุล

เพราะท่านบอกว่าท่านสามารถจะจัดเก็บรายได้
แค่ สองจุดสี่เก้า ล้านล้านบาทเท่านั้น

ที่เหลือท่านต้องกู้มา

นโยบายงบประมาณแบบขาดดุล

เก้าหมื่นห้าพัน ล้าน ท่านประธานครับ

วงเงินที่ท่านสามารถจะ

ในการขาดดุลครั้งนี้มีแค่ เจ็ดแสนแปด

ก็เอามาจากร้อยละยี่สิบของ

บวกกับร้อยละแปดสิบของ

ตัวเลขตัวนี้ถ้าดูดีมีความหมายท่านประธานครับ

เพราะท่านไปทำตัวเลขที่ภาครายรับ

ทั้งสภาเนี่ยครับโดยเฉพาะซีกนี้เนี่ยไม่เชื่อว่าท่านจะเก็บได้
พอท่านเก็บไม่ได้นี่สุ่มเสี่ยงมากนะครับต่อการที่จะ ผิดพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง
สไลด์เมื่อสักครู่ครับผมเปรียบเทียบให้ท่านเห็น
สไลด์นี้ได้รับความกรุณาจากพรรคเสรีรวมไทยนะครับที่จะใช้อภิปรายในรายละเอียด
ผมแตะให้ท่านเห็นเฉยๆปีที่แล้วท่านบอกว่าท่านจะตั้งงบลงทุนนะครับ
ซึ่งปีนี้ตั้งเท่ากับงบขาดดุลตั้งไว้ที่หกเก้าห้า หกแสนเก้าหมื่นห้าพันล้านเท่านั้น
ท่านตั้งมากกว่านี้ไปได้ กฎหมายบังคับไว้ ต้องไม่น้อยกว่างบขาดดุล นะครับ
ต้องไม่น้อยกว่านะฮะแล้วก็ร้อยละยี่สิบของงบประมาณด้วย
ท่านเลยได้ตัวเลขที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้าน ตีตัวเลขออกมาเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสามจุดสี่ นะครับ
ของ เม็ดเงิน ดูดีนะครับร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเนี่ยนะครับ
แต่ผมชี้ให้ท่านประธานเห็นครับเอกสารงบประมาณสองเล่มนี่นะครับ
สีน้ำเงินคือปีหกห้า ปีนี้ในเอกสารงบประมาณท่านเขียนไม่ให้เราเห็นเลยครับ
ยอมรับสารภาพผิดต่อหน้านี่เลย ว่า งบประมาณ ที่เป็นงบลงทุนปีที่แล้วนะครับ
อยู่ในเอกสารนะครับขยายภาพอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
ผมถามว่าขัดพรบวินัยการเงินการคลังไหม
จริงอยู่ครับมาตรายี่สิบบอกว่าตั้งงบประมาณไม่น้อยกว่า
นั่นคือการกระทำแต่แรกคือตั้งแต่ท่านอย่าเหมารวมว่ากฎหมายเขียนแค่ตั้งนะ
เมื่อปฏิบัติแล้วฉันจะทำยังไงก็ได้
นั่นไม่ใช่ครับท่านประธาน มันหมายถึงว่าปฏิบัติจริงท่านต้องได้ยี่สิบด้วย
พรรคเสรีรวมไทยก็จะอภิปรายในประเด็นนี้ฮะ
นี่ผมชี้ให้เห็นว่านี่ไงฮะ ซ่อนรูปขยับเพดานเงินรายรับไป สองจุด
เพื่อให้ได้ตัวเลขหกเก้าห้า มันก็เลยเป็นงบประมาณที่ ตกแต่งไปตามตัวเลข
ตอบโจทย์ตัวเลขแต่ไม่ตอบโจทย์วิกฤตของประเทศ
นี่ฮะทางตัน เอาแค่สองตัวอย่างฮะ
ที่สำคัญคือไปดูเนื้อในครับ
ที่จัดลงกระทรวงทบวงกรมหมวดรายจ่ายต่างๆเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ ของประเทศที่ผมเน้นไปแล้วว่า
ขณะนี้คือภาวะวิกฤต ภาวะวิกฤต แต่ท่านจัดแบบปกติ
อ้าวรายจ่ายประจำเอาให้เต็มที่ โป่งแล้วโป่งอีกนะครับ
รายจ่ายลงทุนก็มีแค่ที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่
ไม่ตอบโจทย์ประเทศไม่เข้ากับสถานการณ์ของภาวะประเทศที่เป็นอยู่
ท่านประธานครับ และที่สำคัญครับ นอกจากไม่ตอบโจทย์ไม่ทันสถานการณ์ไม่เข้าสถานการณ์แล้วเนี่ย
ยังไม่จัดลำดับความสำคัญ ให้กับ ประเทศที่เป็นไปตาม ข้อเท็จจริง
กับจัดลำดับความสำคัญให้กับตนเองกับพวกกับพ้อง
มันเลยเป็นงบที่สิ้นหวังไงท่านประธานครับ
สามวันเนี่ยท่านประธานจะได้ยินคำว่างบสิ้นหวังงบสิ้นหวังงบสิ้นหวังตลอด

ประเทศที่สิ้นหวัง จัดงบแบบนี้บริหารแบบนี้สิ้นหวัง
มันเป็นเหตุผลที่เราบอกว่าถ้าปล่อยให้งบประมาณฉบับนี้ไปเนี่ย
คำว่าสิ้นหวังเนี่ยมันจะขยายผลให้เป็นประเทศที่เจอวิกฤตใหญ่
เจอวิกฤตใหญ่ ทำให้ประเทศชาติขาดโอกาส
ประชาชนขาดความหวัง

ท่านจะปล่อยให้รัฐบาลชุดนี้ท่านนายกคนนี้บริหารงบประมาณต่อไปเหรอฮะ
ผมว่าสภาแห่งนี้มีความเชื่อมั่น อยู่กับพี่น้องประชาชน
เพราะเรามาจากประชาชนถ้าปล่อยไปทำร้ายประชาชน
ผมเชื่อว่าสภาแห่งนี้ไม่ทำ
ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับไอ้งบสิ้นหวังเนี่ย
เอาง่ายครับจัดไม่ถูกที่ถูกทางเนี่ย

ท่านประธานครับ ผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย
สิ่งที่ถูกทำลายไปคือผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อย

แทนที่จะได้รับการสนับสนุนนะครับการส่งเสริม
เพื่อใช้เป็นกลไกในการฟื้นเศรษฐกิจ

ถ้าท่านจำทานเป็นนายกท่านจำทานจะไม่ทำแน่นอน

แต่แปลกว่าท่านนายกคนนี้ก็ปล่อยให้ทำ

ท่านอาจจะเถียงผมบอกว่าก็ลดแล้วไง

แต่แฝงเร้นไปอยู่ในหมวดหมู่ต่าง
ตาก ท่านประธานครับ
งบด้านความมั่นคงดูแลความปลอดภัยไซเบอร์เนี่ย

จริงท่านบอกนี่ไงสถานการณ์ขณะนี้เนี่ย
มันสู้รบปรบมือกับไซเบอร์

อภิปรายประเด็นนี้ให้ฟังว่า
ท่าน บริหารจัดการ

แม้ท่านจะบอกว่าเพิ่มงบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย

ลูกหลานเราเนี่ยสองปีที่ผ่านมา
เจอภาวะวิกฤตเรื่องโควิด

แทนที่ท่านจะจัดงบประมาณ

ไม่ว่าจะเป็นงบโดยรวมกองทุนเสมอภาคการศึกษา
ไม่ได้รับความสนใจไม่ได้ความใส่ใจให้เลย
ลูกหลานเราต้องได้รับโอกาสนะครับ
ปีที่เขาขาดโอกาสไปเนี่ย
ในการเรียนอยู่กับบ้านเรียนออนไลน์นะครับ

แม้แต่ลูกหลานท่านก็ไม่เห็นแก่อนาคตเขา
แล้วเราจะให้ท่านบริหารงบประมาณได้ยังไง

กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ถูกกระทบมากจากเม็ดเงินงบประมาณ
ที่อยู่ในเล่มงบประมาณฉบับนี้
คือกลุ่มผู้สมควรที่รับความช่วยเหลือ

ไปตามดูในรายละเอียดได้ซึ่งสมาชิก

สิ่งที่ควรได้สิ่งที่ควรให้ตาข่ายทางสังคมที่จะโอบอุ้มเอาพี่น้องที่ขาดงานขาดรายได้ในช่วงที่เกิดวิกฤตมาเนี่ย
ท่านกลับไม่ทำกลับไม่ทำรับได้ไงท่านท่าน
ท่านประธานครับ วิกฤตสงคราม รัสเซียยูเครนส่งผลกระทบเรื่องน้ำมันเรื่องอาหาร วิกฤตอาหารโลก
เราบอกว่าเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นแหล่งผลิตอาหาร มีไหมครับ ที่ท่านจะจัดสรรงบประมาณเพื่อไปฉกฉวยโอกาสตรงนี้
ไม่มีฮะ หรือมองไม่เห็นก็ไม่รู้
นี่คือตัวอย่างนะครับเรื่องของงบสิ้นหวังซึ่งมีมาก
สมาชิกพักเพื่อไทยของผมจะอภิปรายเรื่องนี้นะไม่น้อยกว่าสามสิบคนครับท่านประธานครับ
ในสามวันนี้ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
คอยตามคอยดูครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
สิ่งที่ผมนำเรียนไป
นอกจากเจอทางตันงบสิ้นหวังแล้วเนี่ยสิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
แต่พบในเล่มงบประมาณฉบับนี้นะครับ เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์เลย
ตามดูไปตัวที่แผนงานโครงการเม็ดเงินพื้นที่สถานที่
เป็นงบส่อเอื้อประโยชน์ครับ งบส่อเอื้อประโยชน์
ผมขออนุญาตใช้ว่างบสอกโกง
ตัวอย่างเล็กๆตัวอย่างเล็กๆที่ผมขออนุญาตยกว่า
มันเอื้อประโยชน์มันส่อโกงอย่างไรเนี่ย ท่านตามไปดูครับ
เม็ดเงินของ ที่ลงไปในภาคโครงสร้างพื้นฐาน
ไม่ว่าจะเป็น กระทรวงคมนาคมกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐาน
ทางหลวงกรมทางหลวงทางหลวงชนบท ส่วนของกรม
ส่วนของกระทรวง แล้วก็ส่วนของบูรณาการโลจิสติก
โลจิสติกเม็ดเงินเพิ่มเม็ดเงินใช้ไปถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านนะครับ
จริงอยู่ท่านประธานครับงบโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยจำเป็น
โดยเฉพาะประเทศเราในขณะนี้เนี่ย จำเป็น
แต่ วิธีการจัดสรรงบประมาณของท่านเนี่ย
มันเสมือนผมขออนุญาตใช้นะครับใช้คำพูดว่า
เป็นงบประมาณที่ถูกเรียกค่าไทย
ตัวท่านนายกอะไรครับ พรรคแกนนำรัฐบาลเนี่ยครับ
ที่ถูกพักร่วมรัฐบาลเรียกค่าไถ่
ท่านก็จำเป็น ท่านอย่าปฏิเสธนะครับ
ตั้งแต่ท่านจัดตั้งรัฐบาลมามันก็มีแนวนี้อยู่แล้ว
ถ้าท่านไม่ให้เขาไม่ร่วม พอร่วมแล้ว
ถ้าไม่จัดงบให้ก็อยู่ไม่ได้
เพื่อจะอยู่ยาวไงฮะมันก็เลยเสมือนเรียกเรียกค่าไถ่
งบเรียกค่าไถ่ใช่หรือเปล่า
ท่านนายกต้องตอบผมนะครับว่าใช่ไหม
จัดเพื่อจะให้ท่านอยู่ในอำนาจยาวต่อไปใช่หรือไม่
อันนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะเป็นคำถามนะครับ
ท่านต้องแจงรายละเอียดให้พวกเราเห็น
เอาหลักฐานมาดูเอากลางเล่มมามาดูเลยครับ ว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่า
อย่าปล่อยให้เขาเรียกค่าไถ่จนไม่สามารถนำพาประเทศออกจากวิกฤตสิครับท่านท่านนายกครับ
ท่านอย่าคิดถึงแต่พวกพ้องสิครับ
ท่านต้องคิดถึงพี่น้องประชาชนครับท่านถึงจะอยู่ได้
การเลือกตั้งครั้งสุดท้ายนี่นะครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันส่อว่าเอื้อ
ลงในพื้นที่ของพักการเมืองของกลุ่มการเมือง
ที่คาดว่างหวังจะได้คะแนนนิยมจากการใช้งบประมาณ
ในพื้นที่ผมนะท่านประธานครับผมยกตัวอย่างเลยฮะ พูดกลางสภาเลย
ใช้แผนงานโครงการ
ก่อสร้างสะพานปากนายเชื่อมระหว่างน่านกับอุตรดิตถ์
ไปขายในพื้นที่ทั้งทั้งที่แผนงานเนี้ย
อยู่ในแผนงบประมาณแผ่นดินไปแล้ว ศึกษาแล้ว
กำลังจะจัดงบประมาณในการศึกษาความเป็นไปได้นะครับ

หกหก จะใช้กลไกนำพาท่านรองนายกรัฐมนตรี
คณะมตรีไปตรวจเยี่ยมบอกว่าจะอนุมัติงบก้อนนี้ให้
พี่น้องประชาชนเขตพื้นที่ผมปรบมือและหันมามองหน้าผม
หมอสอบตกแน่ เขาจะได้สะพานปากนาย

ใช้งบประมาณแผ่นดินซึ่งเป็นอาศีภากรของพี่น้องประชาชน
นะครับ มา ใช้ในการสืบทอดอำนาจ
เพื่ออยู่ในอำนาจ ใช้ภาษีอากรของพี่น้องประชาชน
ไปเป็นงบเรียกค่า
ถ้าจะเรียกค่าไถ่กันเองท่านต้องไปหาจากอย่างอื่นอย่าเอาพี่น้องประชาชนไปรับบาป
เรื่องงบจังหวัดกลุ่มจังหวัด มันชัดครับ
จังหวัดกลุ่มจังหวัดเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ครับแนวคิดนี้มาจากอดีต
นายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งซึ่งขณะนี้ท่านอยู่แดนไกล
เพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่ เติมเต็มในสิ่งที่เป็นช่องว่าง
แต่ขณะนี้เอามาผมขออนุญาตใช้คำว่าปู้ยี่ปู้ยำท่านประธานครับ
แสวงหาโอกาสแสวงหา สิ่งที่จะเป็นฐานคะแนนนิยม
ผิดเจตจำนงหมดครับเขาต้องการอุดรอยรั่ว
จากเม็ดเงินปกติที่ลงไปเอื้อมไม่ถึง ก็ให้ผู้ว่า
ขณะที่เขาอยู่ในพื้นที่นั้นเขาเห็นสภาพ
เห็นปัญหาเข้าใจลึกซึ้งก็เอาไปเติมเต็ม
งบที่ลงจังหวัดแม้กระทั่งท้องถิ่นนะครับ
ท่านก็ไปออกกฎว่าเติมเต็มไม่ได้ถ้าเป็นงบจากท้องถิ่น

กฎิกาออกมาบิดเบี้ยวแทนที่จะตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน
กับเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้ใช้อำนาจของผู้ใช้เงิน
อย่างนี้แหละครับ มันคืองบที่ส่อโกง เอื้อประโยชน์
ผมไม่ได้อภิปรายไม่วางใจนะครับนี่งบประมาณนะฮะ
แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ย ท่าน
ท่านเห็นขนาดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าท่านรับไม่ได้
สิ่งที่ผมได้นำเรียนไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นภาพของรัฐบาลที่หมดสภาพ
จัดงบแบบเจอทางตัน
เมื่อเจาะไปแล้วเนี่ยเจองบสิ้นหวังเพียบ

ไปอ่านไม่ใช่กระดาษเปล่านะครับไม่ใช่กระดาษทิพย์
ทุกหน้ากระดาษเจอหมด
เจอ งบส่อโกง
เราจับออกมาให้เห็นเลยครับว่ามันมีที่ไหนอย่างไร
จะได้เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ในสิ่งที่ผมอภิปรายนำไว้เนี่ย
ให้เห็นชัดเลยว่า สภาแห่งนี้จะไม่รับร่าง
งบประมาณรายจ่ายประจำปีปีหกหก
ท่านประธานครับ สิ่งที่เราไม่รับเนี่ยเรามีทางออกครับ
ถ้าเรามีโอกาสได้เข้าไปจัดงบประมาณนะฮะ
พี่น้องประชาชนจะเจองบประมาณฉบับเพื่อไทยครับที่จะออกจากวิกฤต
ก็มีสมาชิก จะมาขยายและขยี้ตรงนี้ให้ท่านประธานได้รับทราบ
ให้พี่น้องประชาชนให้สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรเขาได้รู้
ว่ามันเป็นความหวังจริงหรือไม่อย่างไรมันเป็นอนาคตจริงหรือเปล่า
มันแตกต่างจากการจัดของรัฐบาลชุดนี้อย่างไร รับรองครับแตกต่างกันอย่างชัดเจน
เป็นคู่เทียบได้ฮะ คู่เทียบได้เลยแล้วจะเห็นภาพชัด
ก็นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่เราไม่รับงบประมาณฉบับนี้
เพราะเราต้องการรับได้รับงบประมาณฉบับใหม่ที่จัดโดยรัฐบาลชุดต่อไป
ซึ่งมีพักเพื่อไทย ผมมั่นใจอย่างนั้น ก็เลยเป็นงบประมาณฉบับพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่ผมได้นำเรียนมาทั้งหมดนะครับ
ประมาณรายจ่ายประจำปีปีหกหกที่จัดโดยท่านนายกรัฐมนตรี
ที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาได้

และไม่ต้องไปแก้ไขในชั้นกรรมนิการ

การแก้ไขในชั้นกรรมนิการไม่ได้เกิดประโยชน์ครับ

ไม่ได้แก้วิกฤตที่จะเอาไปปรับเปลี่ยนในชั้นกรรมการ
มาแก้วิกฤตแก้ปัญหาที่ผมพูดไปได้

ปีที่ผ่านมาปีหกห้าปีหกสี่ ปีหกสาม
หลังจากที่เราใช้งบรัฐมนุนปี
งบแปรยติที่ภาษาเรียกทั่วไปนี่แหละครับ
มีข้อจำกัดมากในการจัดสรร

ทุกฝ่ายกีดกันขวางกั้นไม่หมด

ตัวอย่างในปีหกห้าท่านประธานครับ
ไม่มีที่ใช้ก็ต้องไปวางที่งบกลาง
เหมือนไปส่งเสริมให้ท่านนายกใช้
ท่านอย่าบอกว่าท่านใช้ตามอำเภอใจนะครับ

ตามวัตถุประสงค์ที่เราให้ไปแก้ปัญหาโควิด
นี่คือข้อจำกัดของการแก้ไข
การปรับแก้ในชั้นกรรมธิการและจัดสรรใหม่

ไปลงเชียงใหม่จุลพันธ์มีสิทธิ์โดนฮะ
ข้อหาการพินางบประมาณนำเม็ดเงินไปใช้

นี่คือความบิดเบี้ยวของรัฐธรรมนูล
เพียงเพื่อ พิจารณาในการ อนุมัติงบประมาณก็โดนแล้ว
ถ้าเอาไปใช้ตอนใช้จริงเนี่ยผมไม่ว่าเนี่ยนะครับ
ถ้าสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรท่านใดเนี่ย
เอาไปใช้จริงภาคการบริหารงบประมาณเนี่ย
ถ้าพบประสบหลักฐานอย่างนั้น จัดการตามหนึ่งสี่สี่ได้
แต่นี่เพียงมีหลักฐานว่างบประมาณก้อนนี้
ถูกอภิปรายด้วยจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แล้วไปลงที่เชียงใหม่
จุลพันธ์อมรวิวัฒน์โดนข้อหาว่ามีส่วนพิจารณานำงบประมาณไปใช้ไม่ว่าทางตรงทางอ้อม
หลุดจากสมาชิกภาพนะครับ
ถูกห้ามเล่นการเมืองตัดสิทธิ์ ตลอดชีวิตด้วย

จากรัฐบาลที่หมดสภาพ
มีแต่ทางตันในการจัดงบประมาณ
จัดงบแบบสิ้นหวัง

เราจึงรับงบประมาณฉบับนี้ไม่ได้
ให้มันตกไปพร้อมกับ รัฐบาลครับ

พี่น้องประชาชนจะได้มีความสุข

ถ้างบประมาณฉบับนี้ไม่ผ่านชั้นรับประกัน
ท่านจะเป็นผู้คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน

กระจิตกระใจคืนความสุขให้เราบ้าง
หลังจากที่เราชอกช้ำมาแปดปี

สมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลที่เคารพครับ
หรือสมาชิกที่เป็นกลางอยู่ขณะนี้นะ

ในการที่จะลงมติไม่รับร่าง
พระราชงบประมาณรายจ่ายประจำปีปีหก
เพื่อสร้างโอกาสสร้างอนาคตสร้างความหวัง
กับประเทศชาติบ้านเมืองของเราในต่อไปครับ

ขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับ

สภาที่เคารพและสมาชิกทุกท่านนะครับ

เฉพาะเรื่องแรกที่ท่านกล่าวมาว่ามีการใช้จ่ายงบประมาณในการลงทุนนั้นลดลงกว่าที่เสนอไว้ใช่ไหม
เมื่อกี้ที่อ่านมาที่ที่กล่าวมาสักครู่นะครับ
ในปีงบประมาณดังกล่าวนั้นเราเสนองบประมาณเข้ามา หกหมื่นสองพันสี่ร้อย หกแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดห้าสองศูนย์ ล้านบาทนะครับ
แต่เอกสารปีหกห้าสีน้ำเงิน
แต่เมื่อถึงขั้นการพินาของฝ่ายนิติบัญญัติ ขั้นกรรมการกรรมาธิการวิสามัญ
ได้มีการปรับลดรายจ่ายลงทุนรวม หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบหกจุดสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ล้านบาท
ทำให้เหลือรายจ่ายลงทุนทั้งสิ้น หกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสามจุดสี่สี่เจ็ดเก้า ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ของวงเงินงบประมาณ
ใครตัดครับ ผมตั้งเอามาแล้วแล้วใครตัด
แล้วเมื่อกี้ท่านบอกว่าตัดแล้วเอาไปใช้งบกลาง
บกลางผมไม่ได้สั่งใช้เองได้ทั้งหมด
เป็นเรื่องที่เราต้องเสนอโครงการเข้ามาในคอรมอ

ก็ต้องปรับไปใช้กับโครงการที่ไม่ได้รับงบประมาณ

เพราะทุกปีเนี่ยเวลาเสนองบประมาณเข้ามาเนี่ย

หมื่น สามล้านล้านก็ตาม
เสนอมาเนี่ยเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์

ได้มีการประกาศไว้ว่าถ้าไม่เลือกก็ไม่ให้
ไปดูที่ว่าแผนงานโครงการของเราเนี่ยลงทุกพื้นที่ทุกจังหวัดหรือไม่นะครับ
อันนี้เป็นสองข้อที่ผมอยากจะเรียนนะครับ
ในเรื่องของการ ส่อโกงต่างก็ไปพิสูจน์กันในกระบวนการยุติธรรมไปนะ
ถ้ามีหลักฐานก็ฟ้องร้องกันไปนะครับ
ก็กุณาย้อนกลับไปดูด้วยว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น
ในกระบวนการยุทธรรมมีติดคุกหนีคดีหรือไม่

ครับขอบคุณครับ ท่านวีรกรเชิญครับ